ตอนนี้มีคนร้ายเข้าไปเอาฉมวกแทงฉมวก

ไปเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง พระ ค่ะ
ต้องมาไล่เนี่ย มันแทงไปเต็มลำเลยนะ ค่ะ
แทงไปเอาปลาไปเต็มลำเลยกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือศาลาท่าน้ำ
คือวัดเนี้ยวัดอุทยานเนี่ยนะครับพอน้ำเข้าท่วมวัดใช่ไหม
อยู่ติดคลองนี่ปลามันก็เข้ามาโอ้โหพี่
พี่เข้าเอามาฉมวกเลือกแทงเลย
แทงจนหนำใจจนได้ปลาไปเต็มลำเรือนะครับ
กล้องวงจรปิดของวัดอุทยานอำเภอบางกรวย
เพจวัดอุทยานนะครับโพสต์ภาพพร้อมพร้อมข้อความบอกว่า
มาจับปลาในเขตอภัยธานวัดอุทยาน
ณเวลานี้สัตว์ที่อยู่หน้าวัดก็หนีอันตรายมาเพิ่งวัด

แต่คนสมัยนี้จิตใจไม่เกรงกลัวบาปเลย
พระต้องออกไปเดินไล่นะครับ
ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลสอดคล้องกันเลย
พวกนี้เหรอตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนหรือยังไง
เนี่ยนะมาตั้งแต่เที่ยงคืนคือพระต้องออกมาไล่อะครับ

คลองนะครับประชาชนก็มาปล่อยปลาก็ไปซื้อปลาหน้าเขียงมา
แล้วก็มาปล่อยแต่คนพวกนี้ก็เข้ามาจับไปอีกครับคุณผู้ชมครับ
ดูสิครับเข้ามา แม่ อืม